เหตุการณ์ทะเลาะวิวาสกันเกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้นะฮะ

ปรากฏว่าที่ทะเลาะวิวาดกันกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย

ในเทศบาลเมืองศรีสะเกดเนี่ย ทำให้คนตายไปหนึ่งนะฮะสาหัสอีกสองนะครับ
คนที่เสียชีวิตเป็นเยาวชนชายุสิบแปดปีนะครับ
ถูกกระสุนปืนยิงเข้ากลางหลังหนึ่งนัดนะครับ
แล้วก็มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอย่างอื่นด้วยนะครับ
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อีกคนอีกสองคนเป็นเยาวชนชายเหมือนกันนะครับ บาดเจ็บเหมือนกัน
แต่ว่าจากจักรยานยนต์ล้มนะฮะคงจะเป็นช่วงที่ หนีกัน
ว่าขี่รถทะเลาะวิวาดกันเนี่ยนะครับแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วยเหมือนกันนะฮะ
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะนี่จักรยานยนต์ที่ล้มกันอยู่นะครับ
มีจักรยานยนต์แล้วก็มีปืนนะฮะตกอยู่กระบอกหนึ่งด้วยมีมีดพกด้วยนะครับ
คาดว่าอาวุธอาจจะเป็นของกลุ่มผู้ก่อเหตุ ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าขณะเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด พอออกมาดูก็เห็นกลุ่มที่ถูกยิงเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มากันสามคนนะถูกคนถูกยิงนั่งอยู่ท้ายสุดนะฮะกระสุนเข้ากลางหลัง
กำลังถูกกลุ่มคู่อริตอนนั้นซึ่งขี่จักรยานยนต์มากันสี่คัน
มีรถเก๋งสีดำอีกคันหนึ่งกำลังใช้ไม้กับเหล็กรุมทำร้ายนะฮะ
ก็พยายามรีบไปห้ามแล้วแต่ไม่เป็นผลนะครับกลุ่มพวกนั้นไม่ฟังนะครับ
รุมทำร้ายต่อจนหนำใจแล้วก็พากันขี่รถขับรถหลบหนีไป
กล้องวงจรปิดของชาวบ้านแถวแถวนั้นนะครับเราไปได้มานะฮะ
จับภาพขณะก่อนเกิดเหตุ นี่ตีสี่สามสิบห้านาทีเมื่อวานนี้
จะเห็นจักรยานยนต์กับรถเก๋งเนี่ยขับไล่กันมาด้วยความรวดเร็ว
นี่เห็นไหมฮะ หลังจากพ้นรัศมีกล้องไปเนี่ย
แค่แปดสิบเมตรแถวนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่ตามกันทัน
แล้วก็ลงมือทำร้ายกันตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นว่า
วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มคงจะมีเรื่องมีปัญหากันมาก่อนแล้วครับ
แล้วจากสภาพรถก็มีการปิดแผ่นป้ายทะเบียนเอาไว้ด้วย
มีการเอาปืนเอาอาวุธมาครบมือเลยนะฮะกลุ่มที่ก่อเหตุคงเตรียมการมาแล้ว
แต่ทีนี้มันก็เลยมีการขี่รถหนีกันก็เพราะว่าอาจจะอีกกลุ่มนึง
อาจจะมานัดเจอกันด้วยหรือเปล่าแล้วเห็นอีกฝั่งหนึ่งมาเยอะเหลือเกิน
ก็เลยขี่หนีนี่ล่าสุดนะฮะตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่น
ที่ขับรถเก๋งไปก่อเหตุนี่ฮะรถเก๋งคันสีดำจับได้สองคนทั้งสองคน
สารภาพว่าก่อเหตุจริง โดยตั้งใจขับรถไล่ชนนะฮะตั้งใจให้รถล้ม
อีกคนนึงบอกว่านั่งคู่มากับมือยิงที่นั่งอยู่เบาะหลัง
พอเพื่อนขับรถชนปุ๊บก็พากันลงไปแล้วเพื่อนคนที่เป็นมือปืนเนี่ย
ใช้ปืนสั้นเก้ามมยิงใส่ทั้งสามคนที่ตอนนั้นหนีไม่ได้
เพราะว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยล้มทับอยู่อ่าก็มีคนที่ซ้อนท้ายสุดเนี่ย
ก็โดนกระสุนเข้ากลางหลังจากนั้นมีเพื่อนที่ขี่จักรยานยนต์ตามมาเนี่ย
มาช่วยกันรุมทำร้ายอีกทีนึงพอเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยได้ยินเสียง
ตื่นออกมาดูมาตะโกนห้ามก็ตกใจพากันแยกย้ายหนี
ตอนนี้เขาบอกเขาเขาสำนึกผิดแล้วค่ะนี่ฮะแต่คนตายไปหนึ่งบาดเจ็บสาหัสอีกสองนะฮะ
พยานในที่เกิดเหตุนะครับบอกว่าหลังได้ยินเสียงปืน
ก็ออกมาดูที่ถนนนะครับอ่าภาพที่เห็นก็เป็นรถเก๋งเนี่ย
จักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่คนขี่จักรยานยนต์ที่ตามลงมา
คันหลังที่ตามรถเก่งมาก็มาช่วยกันตีคนเจ็บอีกนะครับ
ที่ถูกยิงไปแล้วนะฮะแต่ว่าคนตายเนี่ยเขาถือปืนอยู่ด้วย
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็พากันหลบหนีไป

ว่ายังไม่ทันยิงนะครับแต่ถูกยิงก่อน
เดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยนะฮะ
รู้จักตำรวจ บอกงี้เลยเหรอได้ยิน
ได้ยินครับแต่ว่าจับใจความที่เหลืออย่างอื่นไม่ได้
ของผู้ก่อเหตุที่พูดเนาะ ครับ

สองคนผู้บาดเจ็บเอาตัวรอดยังไงพอเห็นไหม

เขาก็จะพยายามดึงมอไซค์ขึ้นกับดึงเพื่อน
แต่ว่าเขาไปไม่ไหวเพราะว่าเขาโดนยิงเจ็บมากเหมือนกัน อืม เขาก็เลยนั่งอยู่ตรงนั้น ใช่โดนยิงทั้งคู่นะ สองคนก็โดนยิง เขาก็ไม่ได้ย้อนกลับมาอีกใช่ไหม ไม่ไม่ครับ ชุดสืบสวนสพ.
เมืองศรีสะเกดจะออกหมายจับมือยิงนะฮะที่ตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับ เพราะว่าสองคนที่ได้ตัวมาเนี่ยเขาบอกเขา
เป็นคนขับรถชนจักรยานยนต์ของคน
เจ็บคนตายอีกคนนึงบอกนั่งอยู่